ช่วงนี้ราคาผักแพงขึ้นนะฮะโดยเฉพาะกะหล่ำปลีกิโลกรัมหนึ่งก็สามสิบห้าบาท
มันก็ล่อตาล่อใจโจร ขโมยกระหล่ำปีฮะขโมยอีกแล้วเหรอ
เอาไปขายเป็นแรงงานพม่าสี่คนคุณผู้ชมเห็นราคากะหล่ำมันดีเหลือเกินนะฮะ
เข้าไปขโมยได้เกือบหกสิบกิโลกรัมสุดท้ายไปไม่รอดตำรวจจับได้ยกแก๊งเลยนะครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะฮะเนี่ยฮะก็เป็นผู้ต้องหาชาวพม่าสี่คน
ถูกตำรวจภูทรพบพระพร้อมด้วยทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกันจับกลุ่มได้
ตอนไปจับนี่นะฮะของกลางคามือเลยครับกะหล่ำปลีห้าสิบแปดกิโลกรัม
โอ้โหราคามันดีไงมันก็ไปขายได้เงินได้ทองไง
แล้วก็รถจักรยานพ่วงข้างเอามาใส่กะหล่ำปลีนี่แหละนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าเนี่ยนะมีกลุ่มคนต้องสงสัยเนี่ย
อยู่ที่บริเวณไร่ท้ายหมู่บ้านรวมไทยพัฒนาสองในพื้นที่หมู่๘
ซึ่งเป็นไร่กะหล่ำปลีของนางรัฐดีศรีก็เข้าไปตรวจสอบ
กำลังไปเจอพอดีคุณผู้ชมกลุ่มต้องผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปเจอพอดีฮะ
กำลังลักขโมยกระหล่ำปีอยู่พอดีเลยก็เข้าไปจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีครับในข้อหามร่วมกันลักทรัพย
ผลทางการเกษตรหรือรับของโจรแล้วก็เป็นบุคคลต่างด้าว
หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
สำหรับในพื้นที่อำเภอพบพระในช่วงนี้เนี่ย
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านเขาก็หวาดกลัวเพราะว่า
ผลการเกษตรนั้นกำลังออกมาเยอะ
แล้วก็ถูกขโมยเยอะเหมือนกันด้วยเพราะว่า
ก็เกิดเหตุไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ

ก็ทำให้เกษตรกรนั้นต้องเร่งเก็บผลผลิตเอาไปขาย
เมืองต้นก็จะมีการให้ตำรวจนั้นจัดชุดสายตรวจเคลื่อนที่เร็วออกตะเวน
ไร่ของชาวบ้านเพื่อป้องกันการขโมยพืชผลการเกษตรนะครับ
กะหล่ำปีเขียวอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็กะหล่ำดอกแบบสีขาว๓๕บาทต่อกิโลกรัม
ราคามันดีก็เลยล่อตาล่อใจโจร
เที่ยวแล้วที่เราอ่านข่าวกันไปที่ว่าขโมยอโวคาโดที่คัดแต่แบบผลดีไป